คงจะถูกกักตัวไว้ที่ใดที่หนึ่ง

แล้วถ้าหากว่าเบิร์ตเซลแมนไม่มีชีวิตอยู่แล้ว

จะหาตัวหาร่างของเบิร์ตได้ยังไงบ้าง

จะต้องให้หมอปลามือปราบสัมภเวสีนั้น

เพื่อจะทำพิธีเรียกดวงวิญญาณครับ

นำอุปกรณ์ตรวจจับโลหะและก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ

รัติภูมิพิมพ์ใจใสหรือว่าเบิร์ตเซลแมน

โดยเธอได้ตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์ด้วยตัวเอง

ในซอยบรมราชชนนี เจ็ดสิบแปด แยก เจ็ด
แต่ยังไม่พบโทรศัพท์เครื่องดังกล่าวนะครับ

เสียใจแล้วก็เริ่มรู้สึกหมดหวัง
เบิร์ตเนี่ยจะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
โดยครอบครัวนะครับได้ติดต่อไปยัง

เพื่อให้ทำพิธีเรียกวิญญาณตามความเชื่อหมอปลาบอกว่าส่วนตัว
แล้วเนี่ยเชื่อว่าเบิร์ดเซลแมนน่าจะเสียชีวิตแล้ว และจะทำพิธี
เรียกวิญญาณให้กับครอบครัวส่วนทีมอุ้มนั้นมีความเป็นมืออาชีพ
และเรื่องนี้เป็นคดีความอยู่ไม่อยากให้ข้อมูลมากนัก แต่ได้
นัดหมายที่จะไปทำพิธีเรียกวิญญาณโดยสถานที่เนี่ยขอปิดเป็น
ความลับ แล้วก็เป็นเรื่องภายในครอบครัวของเบิร์ตเซลแมนเท่านั้น
ส่วนแม่ของเบิร์ตเซลแมนนะครับให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐ
ทีวีบอกว่า เฝ้ารอลูกชายอยู่ทุกวันเพราะได้บอกเอาไว้แล้วว่า
จะกลับมาหาตอนปีใหม่แล้วก็มั่นใจว่าลูกชายเนี่ยน่าจะกลับ
มาหาในเร็วๆนี้ ลองไปฟังหัวอกของคนเป็นแม่ซึ่งเปิดเผย
กับไทยรัฐทีวีเป็นที่แรกครับ
ว่าเขาต้องมีชีวิตอยู่เพราะเขาอยากกลับบ้าน เขายังบอกว่าปีใหม่ จะซื้อขนมเค้กมา ถามแม่ชอบกินอะไร จะซื้อมาให้ แล้วก็เงียบไปเลย คุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยครอบครัวยังเชื่อมั่นในการทำงานของ
ตำรวจนะครับว่าจะสามารถคลี่คลายคดีการหายตัวไปของเบิร์ต
เซลแมนได้เร็วๆนี้ ขณะเดียวกันนั้นการพึ่งพาเรื่องของสัมผัส
ที่หกเนี่ยก็อาจจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลซึ่งก็ทำควบ
คู่กันไปด้วยอีกทางหนึ่งเพราะว่าครอบครัวอยากจะเจอตัว
คุณเบิร์ตเซลแมนให้เร็วที่สุดนะครับ